ติดตามชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์กันต่อ
เป็นประจำทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ค่ะ
เราจะได้ติดตามสารคดีเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาฏกันด้วย
วันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าติดตามนะคะ
เราจะพาไปที่โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
และฟาร์มตัวอย่างบ้านถ้ำทะลุอำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลาค่ะ
พื้นที่แห่งนี้นะคะเมื่อก่อนราศดรนั้นเคยได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก
จากเหตุการณ์ความรุนแรงและความไม่สงบ
แต่ว่าวันนี้ชีวิตความเป็นอยู่ของราศดรนั้นดีขึ้น
จากพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
ติดตามจากรายงานคุณสุภัตราศรีปัจฉิมค่ะ
ทุกวันนี้ชาวบ้านในตำบลถ้ำทะลุอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา
ต่างมีความปลอดภัยในการประกอบอาชีพในพื้นดินของตัวเอง
หลังจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ

ให้มีการก่อตั้งโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่างขึ้น
ในพื้นที่แห่งนี้เมื่อปี สองพัน
พลเอกเพิ่มศักดิ์พงศาโรธหัวหน้าคณะทำงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่หนึ่งจังหวัดยะลากล่าวว่า
จากเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้น
ราษฎรในพื้นที่ได้ถวายดีกาถึงพระองค์ท่าน
จึงมีรับสั่งให้ดูแลชาวบ้านทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิม
ให้มีความมั่นคงในการประกอบอาชีพ
ได้พระราชทานโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่าง
ธนาคารข้าว เพื่อสร้างคลังอาหาร
มุ่งเน้นพัฒนาความเป็นอยู่ในระดับครอบครัว
และขยายออกไปสู่ชุมชน
โดยพระองค์ท่านมีความ ประสงค์ที่จะให้ ฟาร์มตัวอย่างเนี่ย
เป็นแหล่งผลิตอาหาร เป็นแหล่งจ้างงาน

ให้ชาวบ้านที่รอบๆพื้นที่ฟาร์มนั้นได้มีโอกาสทำงาน

นะครับอันนี้ก็ เราต้องการจะให้เป็นแหล่งเรียนรู้
ที่จะให้ชาวบ้านได้มาเรียนรู้ด้านการเกษตร
ด้านการปศุสัตว์ด้านการประมงนะครับ
โดยถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับ

จำนวน ห้าพัน กว่าคนในตำบลถ้ำทะลุ
ได้รับความช่วยเหลือจากพระมหากรุณาธิคุณ
ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน

สามารถพึ่งพาตัวเองได้ด้วยการดำรงชีพ

ส่วนที่เหลือยังนำไปขายสร้างรายได้

ทุกวันนี้ชาวบ้านกลับมาทำมาหากิน
ในผืนดินของตัวเอง
รู้สึกว่าทำให้เราได้มีคุณค่า
และในพระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้

ในการดูแลถิ่นที่อยู่อาศัย

รู้สึกว่า จะมีความประทับใจกับ ราษฎรอาสาทุกคนนะคะ
แล้วก็จะจะจะเป็นอะไรที่จะอยู่ในความทรงจำของของพี่น้องสามจังหวัดนี้ ตลอดไปนะคะ
ในนามของ ราษฎร อาสารักษาหมู่บ้านที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์ทั้งหมด
นี่ประมาณ เจ็ดพัน คนในจังหวัดยะลาเนี่ยนะครับ ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุ
แล้วก็ ขอพระราชทานโอกาสนี้ก็ขอถวายพระพรให้พระองค์ท่านนะครับ
ทรงพระเจริญนะครับแล้วก็มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ
ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญของปวงประชาชาวไทยตลอดไปครับ
ขวัญและกำลังใจของชาวบ้านที่นี่ได้กลับฟื้นขึ้นมา
เป็นความสุขเกิดขึ้นด้วยพระเมตตาจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ที่ทรงห่วงใยในความทุกข์ยากของราษฎรในทุกถิ่นที่ สุภัตราศรีปัจฉิม